มาดูอุบัติเหตุบนท้องถนนรถจักรยานยนต์ล้ม

ชื่อว่านายสืบสกุลด้วยชื่อเหมือนผมเลย
แต่ฟังแบบนี้ก็คิดว่าเป็นข่าวอุบัติเหตุธรรมดา

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบถนนเส้นนั้น

ไปพบว่ามีคนนำลวดมาขึงไว้กลางถนน
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่น
ที่ก่อเหตุด้วยความคึกขนองเอาลวดมาขึงไว้แบบนี้
หรือมีการขึงลวด
เพื่อเป็นการจงใจแก้แค้นคู่อบริ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สองทุ่มครึ่ง
หนองระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายก็คือนายสืบสกุลยิ่งสมอายุ สิบแปด ปี
มีบาดแผลที่บริเวณคอปากและตามร่างกายอีกหลายแห่ง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งเข้าช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายหนึ่งคัน
และที่สำคัญคือพบเส้นลวดยาวประมาณสี่เมตร
มีรอยขาดแล้วก็ขึงโยงมาจากรั้วบ้าน
กับเสาไฟฟ้าริมถนนสองข้าง
คุณคือขึงพาดกลางถนนเลยล่ะครับ
และรถจักรยานยนต์ของนายสืบสกุลยิ่งสม
ขี่มาพอดีมาโดนลวดมันพาด
แล้วทำให้รถล้มจนเขาได้รับบาดเจ็บนะครับ
นางสาวสุธรลุนันมีใหม่อายุห้าสิบเอ็ดปี
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำให้เธอและครอบครัวตกใจแล้วก็หวาดกลัวเป็นอย่างมาก

เพราะไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเอาลวดมาขึงไว้แบบนี้
ทำไปเพราะอะไรต้องการอะไรกันแน่
ที่สำคัญหากมีผู้นำลวดมาขึงอีก
ก็เกรงว่าชาวบ้านจะได้รับอันตรายได้รับบาดเจ็บ

วอนให้เจ้าหน้าที่เร่งจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ

ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บได้มาช่วยพี่ชายซ่อมรถ

ปกติผู้บาดเจ็บเป็นคนไม่ค่อยพูดนิสัยดี
หลังขี่รถกลับบ้านก็มาประสบอุบัติเหตุดังกล่าว

แล้วก็คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะครับ

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อเป็นการเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ที่เอาลวดมาขึงแบบนี้ด้วยความคึกขนอง
หรืออาจจะเป็นความต้องการในการที่จะแก้แค้นกลุ่มคู่อบริ
กะว่าเอาลวดมาขึงดักกลุ่มคู่อริซะเลยนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ

ก่อนหน้านี้บางทีเราก็ได้ยินข่าวบางทีใช้เส้นเอ็นนะคะเอามาขึง
แล้วพอรถขับมาเจออย่างนี้มอเตอร์ไซค์ขับมาเจอมันก็เกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บ